คุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
กรณีที่ตอนนี้โลกโซเชียลเขามีการแชร์เหตุการณ์นี้
ที่เป็นนุ่มชาวเพชรบุรีคนหนึ่งนะคะ
จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านขายข้าวแกง
ในขณะที่มือเนี่ยยังกำยาแก้หอบหืดอยู่เลยค่ะ
ทีนี้คนโพสต์ก็เอามาบอกไว้แหม
บอกว่าอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะถึงร้านขายยาแล้ว
แต่ไปไม่ถึงมาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
นี่เป็นภาพที่สมาชิกเฟซบุ๊กอัธพลทาสอนพันธ์
ซึ่งเป็นภาพโปรไฟล์นะคะก็เป็นพระพิสุขสงฆ์เนี่ย
ก็นำเหตุการณ์นี้มาโพสต์ค่ะ
เป็นเหตุการณ์สลดใจเพราะว่าไปเจอไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปร้านขายยาแต่ว่ากลับเสียชีวิตคารถ
แล้วก็ระบุข้อความว่าโถโยมเอ๋ย
ทำไมตายกันง่ายๆแบบนี้อีกนิดเดียวก็จะถึงร้านหมอแล้ว
ในมือกำยาพ่นหอบอยู่เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปค่ะคุณผู้ชม
ก็มีคนมาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากทั้งสอบถามว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ไหน
ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้น
บริเวณข้างร้านขายข้าวแกงเพชรเจริญยิ่งในจังหวัดเพชรบุรี
และแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็อยู่ข้างร้านข้าวแกงเจริญเพชรยิ่งในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
คือไปพบกับนางสุพรนิชพันธ์เป็นเจ้าของร้านนะคะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าคนตายเนี่ยคือนายสมบูรณ์เจริญสุขอายุสามสิบสองปี
จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขี่รถไปร้านขายยาตามที่มีการโพสต์กันนะ
แต่ว่าประมาณตีสี่วานนี้เห็นนายสมบูรณ์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างร้าน
ตอนนั้นก็ยังดูมีสติดีอยู่ก่อนจะเห็นว่าตัวเขาเนี่ยฟุบไปกับรถจักรยานยนต์
ตอนแรกก็นึกว่ามารอรับไข่แล้วก็ฟุบรออยู่ตรงนั้น
เนื่องจากว่าไม่ได้สตาร์ทรถเอาไว้เท้าเนี่ยก็ยันอยู่กับพื้น
คือดูแล้วไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะคะ
นอกจากนี้จุดที่นายสมบูรณ์จอดรถก็ยังเป็นจุดที่คนชอบมารอขึ้นรถโดยสาร
คือมาจอดรอขึ้นรถโดยสารประจำทางบางคนเนี่ยก็มารอรับของจากรถประจำทาง
คือมีคนมาจอดตรงจุดนี้บ่อยเขาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
กระทั่งเจ็ดโมงเช้ามีตำรวจมาซื้อข้าวเห็นผิดสังเกต
ก็เลยเดินเข้าไปดูใช้มือเนี่ย
อังจมูกก็พบว่าโอ้โหเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
นางสุพรบอกว่าถ้าร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าเป็นลมเนี่ย
ถ้ารู้สักหน่อยก็จะเข้าไปช่วยแต่เนี่ยมันเหมือนคนฟุบหลับไปจริงอะค่ะ
เขามารอรับคนหรืออะไร แล้วเขาก็นั่งปุ๊บไปกับรถ แล้วป้าก็นึกว่าเขารับหรืออะไรก็ปล่อยให้เขารับตำรวจถึงมาซื้อแกง แล้วก็เดินไปดู แล้วเขาก็เอาจมูกมืออังจมูกอะ ว่าเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครเห็นตอนไม่มีไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลย นิ่งๆถ้าว่าเขาเป็นดิ้นหรืออะไรเราก็จะได้ช่วยเหลือเขาได้นะเขาไม่ร้องไม่อะไรเลยอะ
เขานอนปุ๊บไปกับรถแบบแบบหลับ
แบบนอนหลับแบบเหนื่อยมาก็หลับอะ
คือหลังตำรวจไปตรวจสอบก็พบที่พ่นยาตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ไปสอบถามไปสอบปากคำญาตินะคะ
ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดเป็นตั้งแต่กำเนิดแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเดินทางไปบ้านเพื่อนก่อนจะขี่รถกลับบ้านในช่วงเช้ามืด
คาดว่าระหว่างนั้นเนี่ยอาการหอบหืดกำเริบ
ก็เลยจอดรถนอนพักจนเกิดภาวะขาดอากาศหายใจในที่สุดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสภเขาย้อยก็ส่งศพให้แพทย์ชนสูตรแล้วก็ประสานญาติให้มารับศพ
นี่ก็เป็นภาพในงานนะคะพิธีศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะโรคหอบหืดนี่ถือว่าเป็นโรคทางเดินหายใจที่อันตรายนะครับ
บางคนมองข้ามก็ถือว่าเป็นภัยร้ายเงียบเห็นไหมสองเหตุการณ์เลย